เริ่มต้นอัปเดตข่าวบันเทิงข่าวแรกวันนี้
เรายังคงมีการเกาะติดความคืบหน้า
อาการป่วยของคุณปอทฤษฎีอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางผู้จัดการส่วนตัวคุณอาน้ำอ้อย
ก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าอาการโดยรวมนั้นยังทรงตัว

เมื่อวานนี้นะคะที่หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ
อาคารสมเด็จพระเทพรัฐโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ยังคงมีสื่อมวลชนจากทุกสำนัก
เฝ้าติดตามอาการป่วยของปทฤษฎี

อย่างเป็นทางการจากทีมแพทย์ออกมาชี้แจงความคืบหน้าค่ะ
ซึ่งอาน้ำอ้อยสอนมนตราได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชน
ว่าหากโดยรวมไม่มีอะไรน่าวิตกกังวล
ทีมแพทย์จะยังคงไม่ออกประกาศเพิ่มค่ะ
อีกทั้งตลอดระยะเวลา สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
อาการโดยรวมของปอยังคงทรงตัวแต่ไม่สุดค่ะ

โดยเมื่อวานนี้นะคะแพทย์ได้ปรับอิริยาบถของปอค่ะ
จากนอนนะคะเป็นนั่งกึ่งนอน
เพื่อระวังเรื่องการกดทับนั่นเองค่ะ
และที่น่าดีใจก็คือปฏิกิริยาตอบสนองของปอ

ซึ่งในวันนี้นะคะทั้งคุณพ่อสงวน
แล้วก็คุณโบแวนด้าภรรยาสาวก็ได้สลับกันเข้าไปพูดคุย

ถ้าไม่มีอะไรที่ต้องเอ่อต้องแถลง เช่นน่าวิตกหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ยังไม่ต้องแถลง

ติ ไม่มีลงไม่
ไม่ทรุดอยู่ในเกณฑ์ป
อยู่ในในความดูแลของแพทย์คือยังวิกฤตอยู่ ก่อนที่อาบอกว่ามีปรับเอนเตียงอะไร อ๋ออันนั้นอันนั้นก็คือการ
วิธีที่จะต้องทำ ทำนองนั้นนะครับ
ก็มีการขยับตัวเล็กน้อย
แต่เท่าที่ได้ยินมาก็คือ

ก็เหมือนกับสื่อสารได้ชัดเจนมากขึ้น
ถ้าพ้นอีกไป สี่สิบแปด ชั่วโมงก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมั้ง
นอกจากนี้อาน้ำอ้อยสอนมนตรานะคะ
ก็ได้ชี้แจงกรณีที่มีคนตามไปแอบถ่ายภาพน้องมะลิ

ไม่ใช่สื่อมวลชนอย่างที่ถูกนำเสนอไป
แต่ว่าเป็นบุคคลแปลกหน้าค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครติดตามหรือว่ามีพฤติกรรมดังกล่าวแล้ว

ที่เห็นน้องมะลิสวดมนต์พร้อมกับคุณอาที่โรงพยาบาล
เป็นความไร้เดียงสาของหลานสาว
ที่ก็มักจะเลียนแบบพฤติกรรมของผู้ใหญ่ที่อยู่รอบข้าง

ฝากครอบครัวสหวงเมื่อวานนี้ค่ะ
ยังคงมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มสดใส
ออกมาต้อนรับแขกตลอดทั้งวันนะคะ

แต่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ความคืบหน้าอาการของคุณปอทฤษฎีค่ะ